คือการก้าวขึ้นก้าวลงต้องระวังนะ
ยิ่งเวลาคนที่เป็นผู้โดยสารเขาจะมีสัมภาระอะไรเยอะแยะเลยใช่ไหมคุณ

คือเขาหล่นตกลงมาจากรถไฟที่กำลังจะออกจากสถานี

โอ้โหคือนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตรงบริเวณชาญชาลา ภาพน่ากลัวมาก
เขากลิ้งไปอยู่ใต้นั้นแล้ว
แล้วมีสิ่งของบางสิ่งบางอย่างกระเด็นด้วยนะ
คือผู้ชายคนนี้สวมใส่เสื้อสีขาวในมือเนี่ย

เขาตกลงมาจากขบวนรถเร็วที่ ห้าหนึ่ง
ซึ่งต้นทางเนี่ยคือสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์

กำลังวิ่งออกจากสถานีรถไฟลบบุรี
กล้องก็จับจังหวะที่ชายคนนี้พลัดตกลงมา
ร่างของเขามุดเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถไฟ
แล้วถูกรถไฟทับร่างจนเสียชีวิตตรงนั้นนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ
ในช่วงเช้ามืดของวันนี้เข้าสู่วันใหม่แล้ว

ก็เลยเข้าไปตรวจสอบที่กระบวนรถไฟนี้
ยงตรงบริเวณชาญชาลาที่หนึ่ง
จริงผู้โดยสารเต็มขบวนเลยนะคะ

ใต้ตู้รถไฟเจอศพชายคนนี้เสียชีวิตในสภาพคว่ำหน้า

อยู่ใต้บันไดระหว่างตู้ที่สิบสี่และสิบห้า
บนชาญชาลาเจอกระเป๋าเป้สีดำ
รองเท้าผ้าใบสีดำตกอยู่หนึ่งข้าง
ก็คาดว่าเป็นของผู้ตายแน่นอนนี่คุณผู้ชม

มือซ้ายเขานี่ยังถูกล้อรถไฟทับจนขาดเลยค่ะ
แล้วในตัวมีบัตรประชาชนระบุชื่อเขาไว้เลย
นายน้ำมนต์บุญศรีประพันธ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีค่ะ

ทีนี้ทางด้านของพนักงานห้องน้ำสถานีรถไฟ ชื่อนายณัฐวุฒิค่ะ อายุ สี่สิบเก้า ปี เล่าแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาเองนั่งอยู่ตรงหน้าห้องน้ำห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักสิบเมตร ตอนที่รถไฟขบ
กำลังแล่นออกไปจากสถานีรถไฟนี่แหละค่ะ

ก้าวลงจากบันไดตู้ที่สิบสี่
กระโดดลงมาแต่ลักษณะเหมือนเกิดพลาด
ก็เลยเหมือนถูกแรงเหวี่ยงของรถไฟ

ทำให้ตัวเขาเนี่ยถูกติด
คือผลักเข้าไปติดอยู่ใต้ล้อของขบวนรถไฟ
แล้วทับร่างผู้ชายคนนี้จนเสียชีวิต
ตอนนั้นเนี่ยรีบตะโกนให้ผู้ช่วยสถานีหยุดรถนะคะ

กลายเป็นว่าเขาเสียชีวิตอยู่ใต้รางนะคะ
นำศพไปส่งพิสูจน์และติดตามย่ามาสอบสวนเพิ่มเติม
ก่อนที่เดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะมอบร่างให้นำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป